คุณผู้ชมฮะเรื่องของวัคซีนทางเลือกนะครับ
ก็ต้องจับตามองไปแต่ละยี่ห้อที่อันไหนจะมาก่อนอันไหนจะมาหลัง
กระจายให้ทางจังหวัดต่างและผู้สั่งจองอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้จองกันด้วย

นะฮะแต่ขั้นตอนแล้วก็วันเวลาที่จะนำเข้ามา
และประชาชนจะจองได้หรือไม่อย่างไรนั้น

องค์การเพศรัชกรรมจะเป็นตัวแทนของรัฐเนี่ยนะครับ
ในการที่จะซื้อจากบริษัท

ทีนี้ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ประชาชนจะจอง

นั่นก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องนะครับ
นี่เขามีการแชร์โพสต์แชร์ภาพแชร์คลิปกันมาบอก
โอ้โห ยืนรอกันข้ามคืนนะคุณนะ

ไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องกันที่นครราชศรีมา

บอกว่าที่เห็นเนี่ยโอ้โหเกือบสามร้อย สี่ร้อยรายนะฮะ
ยืนกระจัดกระจายไปตรงรานจอดรถ
เพื่อจะรอจองคิวและจ่ายเงิน
ซึ่งทางโรงพยาบาลไม่ได้ประกาศประชาสัมพันธ์
แต่มันเป็นการบอกต่อปากต่อปาก
จากชาวบ้านต่อชาวบ้านจากโพสต์ต่อโพสต์

ว่าจะมีการเปิดรับจองในเวลาแปดโมงครึ่งของวันนี้
ทีนี้ข่าวแพร่ออกไปคุณเชื่อไหมฮะว่า
คนที่มารอบางคนมาตั้งแต่เมื่อคืน

จอดรถนอนในรถที่ลานจอดรถตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา

จนถึงเช้านี้นะฮะกะว่าแปดโมงครึ่งเนี่ย
เปิดก็จะรีบจองเลยนะครับ
อย่างไรก็ตามทางโรงพยาบาลนะฮะเขาเปิดให้จองวัคซีนจริง

เพราะว่าเห็นว่ามีประชาชนมาจำนวนมากนะครับ
ซึ่งเปิดให้จองได้รายละไม่เกินหกโดส
ราคาโดสละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ

คิวรันไปถึงแปดสิบกว่าคิวเท่านั้น
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าวัคซีนที่ได้รับยอดมาก็หมดแล้ว
เพราะคนหนึ่งที่ไปจองเขาไม่ได้จองโดสเดียวนะ
เขาก็ต้องจองสองโดสสามโดสสี่โดสจองให้ญาติอะไรด้วย

เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็เลยต้องประกาศให้ประชาชนเนี่ย
บอกว่าไว้มาอีกทีคราวหลังนะ
ถ้าทางโรงพยาบาลแจ้งว่ามีโคต้าเข้ามาอีก

แต่ทีนี้ถ้ามองในภาพใหญ่ภาพรวมนะคุณนะ

เพราะว่าจริงแล้วมันเป็นการที่ทางโรงพยาบาลต่าง
ยื่นความจำนงมาให้องค์การเพศสัตว์ใช่ไหม

ได้มีการจัดสรรโคต้าวัคซีนแก่โรงพยาบาลต่างสองร้อยแปดสิบห้าแห่ง

พรุ่งนี้ สิบหก กรกฎาคม องค์การเภสัชกับโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย
จะเริ่มทยอยลงนามในสัญญาซื้อขายแล้ว

ก็ต้องชำระเงินค่าวัคซีนให้กับองค์การเพศสัตว
องค์การเพศสัตว์จะต้องรวบรวมเงินต่างเหล่านั้นจากโรงพยาบาลนะคุณ
ให้ครบถ้วน สองร้อยแปดสิบห้า แห่งภายในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม

แล้ววันศุกร์ที่ยี่สิบสามกรกฎาคม
นั่นถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นลงนามสัญญาเร็วกว่าแผนกำหนดนะ

กระจายให้กับโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลต่างที่สั่งซื้อไว้
ล้านโดสแรกซึ่งเป็นล็อตแรก
จะเข้ามาไตรมาสที่สี่ของปีนี้
แล้วก็จะทยอยเข้ามาในไตรมาสแรกของปีหกห้าด้วย
แต่คือของดิฉันได้ล็อตปีหน้า
แต่ขั้นตอนทั้งหมดที่เขาทำกันอยู่
ระหว่างองค์การเพศสัตว์กับบริษัทเป็นตัวแทน
แล้วก็ทางโรงพยาบาลต่างเสร็จสับขั้นตอนในสัปดาห์หน้าแล้ว

โดยคุณหมอนิธิมหานลเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
เปิดเผยนะครับว่าจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้จองวัคซีนแล้ว
หลังจากที่มีการกระจายไปให้หน่วยงานที่เขาจองไว้ตั้งแต่แรกนะ
ทีนี้ประชาชนทั่วไปจะจองผ่านแอปพลิเคชัน

จากนั้นจะเปิดให้เข้าจองวัคซีนได้
โมงเช้าของวันที่สิบแปดกรกฎาคมคือวันอาทิตย์

รอบแรกจะให้จองจำนวน สี่หมื่น โดส
สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัดก่อน
กำหนดราคาไว้เข็มละเจ็ดร้อย
เจ็ดสิบเจ็ด บาท ใช่ เพราะว่า สอง เข็มก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาท
เพราะตอนแรกนู่นนะราคาที่กำหนดไว้แปดร้อยแปดสิบแปดใช่ไหม

แต่ทีนี้ทางคุณหมอนิธิบอกว่า
ให้ประชาชนจองได้ในราคาแค่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
ถูกต้องแล้วก็ได้ร่วมบริจาคครึ่งโดสให้กับผู้ด้อยโอกาสด้วยนะคะ
โดยระบุว่าต้องขอโทษครับวันนี้นำแอปขึ้นให้โหลดกันไม่ทัน
สำหรับบุคคลธรรมดาบุคคลทั่วไป
แต่ก็จะมีลิงก์ให้เข้าไปดูกันก่อน
ไปดูขั้นตอนกันให้เข้าใจกันก่อนนะฮะ

ขอจัดสรรซิโนฟาร์มเวลาเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
คือในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเวลา แปดโมงเช้า
ชุดแรกที่เข้าไปจองได้ สี่หมื่น คนก่อนนะครับ
เพื่อเป็นการทดสอบระบบด้วยนะฮะ
เข้าไปดูข่าวความคืบหน้าในเฟสของอาจารย์นิธิเขาก็ได้นะฮะ